ผมณัฐวุฒิ บัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ
ผมขอเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ขอแปรยติตัดงบงบประมาณ
ในมาตราที่หกงบกลาง
จำนวน ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษ

ก็คือ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเศษ
ด้วยเหตุผลทั้งหมด สี่ ประการด้วยกันครับ
ประการที่หนึ่งครับท่านประธานครับ
ถ้าเทียบกับจำนวนตัวเลขของงบประมาณ
ในปี สองร้อยหกสิบสี่ มาเป็นปี สองร้อยหก

งบประมาณปีสองร้อยหกสิบห้าในส่วนของงบกลางนั้น

จาก หกแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษ
มาเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษ

นี่คือการปรับลดงบลดลง
ตามจำนวนของงบประมาณรวมทั้งหมด
ที่มีการลดลงจาก สามจุดสาม ล้านบาทเศษ
มาที่ สามจุดหนึ่ง ล้านบาทเศษ
ฉะนั้นมันไม่ใช่การลดที่จำนวนครับ

ซึ่งถือว่ามีสัดส่วนที่สูงมาก
เข้าใจว่าเป็นอันดับสองของงบประมาณทั้งหมด

จะเป็นรองก็แต่เพียงในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ
นั่นคือสิ่งที่ท่านจะต้องตอบโจทย์ก่อน
ในหลักการและก็ในเชิงรายละเอียดว่า
เรามีความจำเป็นต้องการงบประมาณ
ไว้มากน้อยถึงขนาดนั้นหรือไม่
เป็นที่ทราบกันดีครับท่านประธานครับว่า
งบกลางนั้นมีการพูดคุยกันว่า

ว่าท่านจะต้องใช้ในส่วนที่จำเป็น

อยู่แค่สี่ประการด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหา

ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ไม่เพียงพอ
แล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
แต่มามาลงรายละเอียดในรายการต่างๆครับ
อย่างที่เพื่อนสมาชิกบางท่านท่านได้อภิปรายไปแล้ว
ความจริงผมไม่อยากจะแตะเลยด้วยซ้ำ
ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล
การช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างเงินบำเหน็จเบี้ยหวัดต่าง

หรือถูกจำเพาะเจาะจงในงบประมาณ

หรือแผนงานงบประมาณในส่วนของบุคลากรภาครัฐ
ในขณะที่มันดูตลกและย้อนแย้งกันนะครับ

ท่านตั้งอยู่ไว้แค่ห้าร้อยเจ็ดสิบล้านบาทเศษ
ฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลในเชิงหลักการประการที่
ที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นต้องตัดครับ
เหตุผลประการที่สองท่านประธานครับ

ในวงเล็บสองกับในวงเล็บ สิบเอ็ดนั้น
ดูมีข้อความที่ย้อนแย้งกัน
วงเล็บสิบเอ็ดท่านพูดถึงเงินสำรองจ่าย
เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น

ทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย

เอาไปชดเชยกับสิ่งที่เคยมีการใช้มาแล้ว

เม็ดเงินกับประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลนั้น
ไม่เคยเป็นไปด้วยกัน

เมื่อต้นปีสองร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา
มีเหตุการณ์น้ำท่วมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
พี่น้องเราสสเราหลายคนต้องลงพื้นที่ไปดู
เหตุเกิดในช่วงเดือนมกราคมปีสองร้อยหก
แต่มีการเสนอเพื่อขอใช้งบกลาง
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายน

ไอ้ที่มันน่าจะตกใจไปมากกว่านั้นก็คือว่า
ในขณะที่มีปัญหาภัยแรงต่าง
ซึ่งมันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมเมษายน
บ้านผมอยู่จังหวัดอ่างทองท่านประธานอยู่นครพนม
แม่น้ำโขงก็แรงเจ้าพญาของผมก็แรง
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนจากภัยแล้ง
เขาต้องควรจะต้องได้รับงบประมาณหรืองบกลาง
ในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติในตอนนั้น

ในเดือนมิถุนายน
จำนวนวงเงิน สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาท

นี่คือเงื่อนเวลาที่มันไม่สะท้อนว่า
การมีเม็ดเงินที่ตั้งไว้ในรายการที่สิบเอ็ดนั้น
ท่านมีการใช้อย่างมีประสิทธิภาพจริง

และท่านก็เอาเงินตัวนี้ไปตั้ง
เพื่อชดเชยการใช้ในปีถัดไป
นั่นเป็นประการที่สองครับ

ท่านเอาเด็ก อายุ ศูนย์ถึงหก ปีมาเป็นตัวประกัน
อยู่ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี

มาตราสิบสองของกระทรวงการพัฒนาสังคม
เด็กประมาณสองล้านคนเศษ
อันนี้เฉพาะอยู่ในเกณฑ์ที่ได้ก่อนนะครับ
วงเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับ

ท่านเอาเงินจำนวน สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทเศษ

ในเดือนกรกฎาคมปี
เพื่อเอาไปจ่ายเงินอุดหนุนเด็กเล็ก

เด็กเล็กก็ไม่ได้เงินในเดือนนั้นนะครับ

ท่านอย่าเอาเด็กมาเป็นตัวประกัน
ในปี สองร้อยหกสิบสี่ ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่เนี่ยครับ
เพิ่งมีข้อเสนอเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม

งบกลางจำนวน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเศษ
เพื่อเอาไปจ่ายเป็นเงินอุดหนุนเด็กเล็ก

ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเด็กเยาวชนในประเทศ
มี สี่จุดสาม ล้านคนที่ ศูนย์ถึงหก ปีต่างๆ
รู้ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
แต่ท่านเอาเด็กเล็กมาเป็นตัวประกันในงบกลาง

ชีวิตเด็กวันเดียวรอไม่ได้นะครับ

ท่านอาจจะไปจ่ายกันยายน
เดือนกับค่านมกับแพมเพิร์ต
กับเงินที่ผู้ปกครองต้องใช้ในการดูแลเด็ก
นี่ครับคือประสิทธิภาพและความไม่จำเป็น
และการเอางบการมาเป็นตัวอ้างในสิ่งที่ไม่ควรจะกระทำ
นั่นเป็นเหตุผลประการที่สามครับ
เหตุผลประการที่สี่ครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ในฐานะสมาชิก
ในการอภิปรายการเพิ่มรายการในมาตรา หก วงเล็บสามทับหนึ่ง
ซึ่งเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกที่พูดต่อ
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่ง
เขียนชัดเจนนะครับในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่หกเมษายนปีหกสิบหน้าสี่สิบ
บอกว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะแปรยติเปลี่ยนแปลง
หรือแก้ไขเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการมิได้ ตกลงกรรมาธิการตอบสมาชิกได้ไหมครับก่อนที่พวกผมจะลงมติว่าการเพิ่ม
รายการงบกลาง ในสามทับหนึ่ง บอกให้เอาเงินมาใช้จ่าย
ในการแก้ไขปัญหาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านศรีกัญญาพูดชัดนะครับว่า
กรณีของโคโรนานั้นก็ถูกสอดไส้
หมกเม็ดเอาไปใช้ตอนไปปลายปีงบประมาณที่ผ่านมา
ตกลงตัวนี้เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรายการในงบประมาณ
ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ทั้งหมดหรือไม่
ด้วยเหตุผลที่ผมกราบเรียนทั้งหมดสี่ประการครับท่านประธานครับ
ผมจึงขออนุญาตที่จะยืนยันขอให้สภาแห่งนี้
ลงมติตัด งบประมาณรายจ่ายในส่วนของงบการ
ลง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายงบกลาง
มาตราหกดังที่ผมได้นำเรียนทั้งหมด

ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านเกียรติ ตามด้วยท่านชวลิตวิชยสุทธิ์นะครับ